จากงูไข่เราไปดูฝูงพึ่ง
งานนี้ฝูงพึ่งมาเยอะมากนะคะแล้วมีหนุ่มคนหนึ่งนะคะเรียกว่าเป็นคนที่แบบ
เป็นที่พึ่งของเราเป็นตำรวจค่ะตำรวจเขาค้อใจหล่อใจถึงพึ่งได้ค่ะ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
ดูนะครับใช้มือเปล่าจับผึ้งครับ
ผึ้งเราก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
ครับก็เอาเขาไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยครับ ไม่รบกวนซึ่งกันและกันครับ

ลอกเลียนแบบห้ามทำตามเลยนะคะ

นี่ไงเลยได้ฉายาว่าตำรวจจอมขมังเวศจากพึ่งมือเปล่า
เอาจริงเวลาเราเห็นคนไปจับพึ่งไปเก็บรังพึ่ง
แต่นี่คือคุณตำรวจเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรปกปิดเลย

คุณเห็นพึ่งที่ตอมหน้าเขา

ถ้าเป็นผมนะบอกนี่ครับมาส่งเพิ่งมาส่ง
ผึ้งผมก็ต้องพูดตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กเพราะอะไรมันเหมือนจะเข้าปากเลยนะ
มันบินแบบรบกวนใบหน้าเราจะเข้าปากเข้าตาเข้าหูไปหมดเลย

เนี่ยค่ะพอรับรับมาจากด้านบนนะคะเอามาปล่อยในกล่องคอนโดตรงนี้

ไปอย่างเรียบร้อยสงบเสงี่ยมค่อยไป
จริงเหรอถ้าอย่างนั้นคุณชนะก็เป็นจอมขมังเวทสิ

คุณต้องใช้ เวทมนต์อะไรไหมคะที่ทำให้พึ่งดูแบบ
ก็มีแต่คาถาพูดดี
วันหลังทำข่าวเขาดีกว่า เออ นะ
เรียกว่าคุณก็ไม่แพ้พี่ตำรวจท่านนี้เลย

แต่ว่าน้อยนิดนึงเพราะเขาคนพึ่งตัวเดียวพึ่งคนเดียว

เออเขาเคยส่งทั้งรังแล้วไม่รอดโดนพึ่งต่อย

ส่งทั้งหลังแล้วไม่รอดโดนพึ่งต่อย

โดนพึ่งต่อยอะดีแล้ว พึ่งต่อยแสดงว่าพึ่งรัก เพราะว่า

เดี๋ยวก่อนดิฉันบอกนิดนึง
คือคุณพี่ตำรวจเขาย้ำมานะว่า
สิ่งที่ทำได้แบบนี้เพราะว่าศึกษาวิธีการมา

ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าริอาจไปทำตามได้เลย

ใช่ เพิ่งต่อยอืมตายนะคะ ตายตาย

ตาย ตายตายตรงนี้แหละ

ตายแต่เพิ่งยังไม่ต่อย